กินกันไปให้อิ่มท้องเพราะว่าเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวกันต่อ
ไปชมของสวยงามโดยเฉพาะดอกไม้กับผู้หญิงเนี่ย
มันเป็นของคู่กันนะคะคุณถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่รู้จะไปไหน
ในช่วงหน้าหนาวแบบนี้พาไปชมดอกไม้เมืองหนาวที่ตอนนี้เนี่ย
บานสะพรั่งทั่วอุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่เลยเจ้า
สวยไหมคะคุณ ฉันน่ะเหรอ อ่านี่คือดอกไม้สวยๆนะคะ ดอกไม้ สวยครับสวย ดอกไม้
ที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
โอ้โห ประชาชนเนืองแน่นนักท่องเที่ยวแน่นมากนะคะ
ชาวไทยชาวต่างชาติหลายพันคนเลย
เขาพากันมาเที่ยวชมความสวยงามของดอกไม้เมืองหนาว
นับล้านล้านดอกแบบนี้ โดยทางอุทยานเนี่ยนะคะ ครับ
เขามีการจัดตกแต่งสวนในพื้นที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ไร่นะคะ
ซึ่งจุดที่นักท่องเที่ยวชื่นชอบแล้วก็ให้ความสนใจมากที่สุด
ก็คือบริเวณนี้นั่นก็คือเรือนกล้วยไม้
มีทั้งกล้วยไม้พันแท้แล้วก็กล้วยไม้ลูกผสมนะคะ
บานสะพรั่งทั่วเลยค่ะแล้วก็มีอีกหนึ่งสวนก็คือเป็นสวนลานต้อนรับนะคะ
สวนลานต้อนรับเนี่ยก็จะมีประติมากรรมล้านนาขนาดใหญ่ตั้งโชว์อยู่
มีหลายอย่างเลยคุณมีก๋วยสลากมีขันโตกมีไซมีสุ่มมีเรือสุ่มไก่
ซึ่งของเหล่านี้ทั้งหมดที่เอามาจัดแสดงแบบนี้นะคะ เป็นการสะท้อนถึงอาชีพของชาวสิบแสนนา
เป็นการเล่นคำมาจากคำว่าล้านนา ก็คือสิบแสนนาหรือว่าล้านนานั่นเอง ครับ
ในสมัยโบราณเนี่ยเขาก็จะเอามาประดับตามสวนตามจุดต่างๆให้นักท่องเที่ยวได้มาถ่ายรูปแบบนี้คุณเห็นไหม
เนี่ยค่ะ มี เยอะแยะมากมายนะคะขันโตกไส้สุ่มอะไรอย่างเงี้ยนักท่องเที่ยวก็จะมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึก สวยงาม ค่ะ
จะได้รู้ว่าในสมัยก่อนเนี่ยคนเราวิถีชีวิตของชาวล้านนาเขาใช้วิถีชีวิตกันแบบนี้
สะท้อนวิถีชีวิตออกมา แล้วที่นี่เขาไม่ได้มีแค่จุดให้ชมดอกไม้นะ
เพราะว่าทางอุทยานเนี่ยค่ะเขาจัดให้นักท่องเที่ยวร่วมทำกิจกรรมสาธิตงานสลา
เป็นการสะท้อนภูมิปัญญาตั้งแต่สมัยโบราณอย่างการปั้นดิน
เด็กชื่นชอบนะคะ งานดุลโลหะ การจักสานการทำข้าวหนุกงา ข้าวแคบนะคะ
แล้วก็มีเพลงบรรเลงเพลงพื้นเมืองเพราะๆจากเยาวชนเชียงใหม่ด้วย
นี่น้องๆเด็กๆโอ้โหได้มาร่วมทำกิจกรรมกับครอบครัวก็สนุกสนานไปอีกแบบนึงนะ
และถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสไปเที่ยวที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์
หนึ่งสิ่งที่ห้ามพลาดก็คือ หอคำหลวง นี่ไงหอคำหลวงสวยงามมากอะไรฮะ อ๋อ นี่ไง
อาคารนี้สร้างด้วยสถาปัตยกรรมท้องถิ่นล้านนานะคะ
และเดี๋ยวในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมที่ใกล้จะถึงนี้ก็คือวันคริสต์มาสเนี่ยนะคะ
ทางอุทยานหลวงราชพฤกษ์เขาจะมีการจัดงานไฮไลท์ดอกทิวลิป
รูปทรงแปลกๆหลากสีสันนับหมื่นดอกเลยนะคะ คุณโอ้
รวมทั้งยังมีดอกไม้อีกหลากหลายพันเลยมาจัดแสดงให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้ชมกัน
เพื่อเป็นการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ
ก็คือตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมจนถึง สิบ มกราคม สองพันห้า

แฟนรายการคนไหนอยากจะไปชมดอกไม้เมืองหนาวสวยๆแบบที่เราเห็นกันอยู่นี่นะคะ
ไม่สวยเท่ากับตาเราเห็นหรอกคุณ
อยากให้ลองไปสัมผัสกันดูไปกันได้ที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์อำเภอเมืองจังหวัดเจียงใหม่เจ้าครับ
นี่ดิฉันชอบการที่ได้ไปเรียนรู้งานช่างสลาก

แบบแล้วเด็กเนี่ยเขาได้มีส่วนร่วมในการทำด้วย
เขาจะได้ รู้ว่าในสมัยก่อนเนี่ยภูมิปัญญาชาวบ้านในการทำงานช่างต่างๆเนี่ย ค่ะ
มีที่มาที่ไปยังไงทำยังไงยากง่ายยังไง
ใช่ได้ร่วมกันอนุรักษ์เอาไว้ ค่ะ ครับ
เห็นความสวยงามตามธรรมชาติแล้วดิฉันก็นึกถึง
วัสดุตามธรรมชาติที่เขานำมาใช้เป็นภาชนะ

เป็นต้นแบบนี้ก็เป็นประโยชน์
ใบตองเป็นใบค่ะไม่ใช่เป็นต้น

เออว่าใบตอง ทำไมคุยกับเขายากจังเลยอะ